นี่เป็นสวนที่เขาปลูกดอกกระเจียวค่ะ

สร้างรายได้หลักหมื่นกันเลยค่ะ

นี่ทำการปลูกเองเลยนะ
ปลูกเองทำเองขายเองนี่แหละคุณผู้ชม

สวนดอกกระเจียวนี่นะอยู่ที่หมู่สิบบ้านสะพะเนียด
ตำบลหนองบัวสะอาดอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา
เป็นบ้านของผู้ใหญ่อาคมอักวะรังนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านบอกใช้พื้นที่หลังบ้านจำนวนหนึ่งไร่
ปลูกดอกกระเจียวหวานสายพันธุเพชรน้ำผึ้งค่ะ

คุณอาคมหรือผู้ใหญ่อาคมบอกว่าปลูกมาแปดปีแล้ว
ต้นทุนเนี่ยไม่ได้แพงมากมายถ้าเทียบกับผลผลิตที่ได้ถือว่าคุ้ม

ระยะเวลาในการปลูกก็ไม่นานเลยค่ะคุณผู้ชม
เดือนเท่านั้นก็สามารถเก็บผลผลิตขายได้แล้วค่ะคุณชนะ

ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันสามารถทำยอดผลผลิตได้ต่อปีถึงสี่ครั้งถูกไหมคะ
แล้วขายได้ในราคากิโลกรัมละแปดสิบบาท
แล้วก็มาล้างทำความสะอาดแพ็คใส่ถุงขายก็ได้ค่ะคุณชนะ
ว่าไอ้ยอดอย่างนี้อร่อย
กินกับน้ำพริกนะคะมีประโยชน์นะคะ
ขายดีขายถูกถุงละยี่สิบบาทเท่านั้นเอง ไม่แพง
ส่วนดอกกระเจียวนะคะมันจะออกดอกแล้วก็แตกยอดอ่อนทุกวัน
ทำให้แต่ละวันก็มีผลผลิตทุกวันไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนกันเลย
รายได้เฉลี่ยต่อวันนะคุณผู้ชมเอาเบาห้าร้อยถึงหกร้อยบาท
ไม่ธรรมดาแล้วดูเผินนึกว่าหน่อไม้ฝรั่ง
เออคล้ายเหมือนกันนะแต่ว่าดอกกระเจียวก็จะได้อีกสัมผัสหนึ่งนะคะ
ราคาขายถูกมากจริงแต่เขาก็ขายได้เยอะ
เดือนหนึ่งก็มีรายได้โดยเฉลี่ยประมาณ หมื่นห้าถึงหมื่นแปดพัน บาท

บ้านเฉยว่างได้เงินมาเป็นหมื่นมันก็ดีไหมล่ะ
นะคะเพราะดอกกระเจียวเนี่ยนะคะก็เป็นที่นิยมเนาะ
เวลาที่เราเอาไปทานกับพวกน้ำพริกอันนี้ก็เป็นผักเคียงอย่างดีเลย

ไอ้ส่วนที่เหลือก็ไปทำเป็นปุ๋ยมงปุ๋ยหมักอะไรต่อได้ดีนะ
ได้เหมือนกันเพราะมันก็เป็นพืชที่ย่อยสลายได้ตามธรรมชาตินะคะ
คุณผู้ชมบอกเลยว่านี่ก็เป็นการลงทุนเพียงครั้งเดียว
แต่สามารถเก็บผลผลิตได้ยาวนาน ห้าถึงหก ปีเลย
ผู้ใหญ่บอกลงทุนครั้งแรกหมื่นบาทเท่านั้น

แล้วเก็บได้ทุกสามเดือนทุกสามเดือนทุกสามเดือน
แล้วขายได้ทุกเดือนขายได้ทุกวัน
ใครมีพื้นที่แล้วคิดว่าอยากจะลองปลูกดูบ้าง
อาจจะเริ่มต้นจากการปลูกทานเองก็ได้
ถ้าหากปลูกมากพอก็อาจจะทำเป็นรายได้ได้ด้วยนะจ๊ะ
เออแหมดอกกระเจียวหวาน

เออมีแต่คุณนี่แหละที่เข้าใจไปก่อนนะ